จากเหตุการณ์ที่ร้านทองที่บิ๊กซีระยอง
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่มีสองโจรเนี่ย
ควงปืนอากาศเข้าไปชิงทองในร้านทองเลยนะฮะ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ

นายปรเมฆอัคระโพคินนุกูลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี

และนายประเสริฐรักนามอายุ ห้าสิบเก้า ปี

ตกเป็นผู้ต้องหาที่ตำรวจเตรียมออกหมายจับ
หลังก่อเหตุใช้อาวุธปืนอากาศ
ชิงทรัพย์ห้างทองเยาวราชกรุงเทพสาขาประยอง

ริมถนนบายพลาสพัทยาประยองนะครับ
โดยได้ทองรูปภัณฑ์น้ำหนัก สามร้อยเจ็ดสิบ บาท
พร้อมทั้งเงินสดอีก สองแสนสามหมื่น บาท
รวมมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดกว่า เจ็ด ล้านบาท

สามร้อยเจ็ดสิบบาทสำหรับทองที่ถูกฉกไปเนี่ยนะครับ
แล้วก็มูลค่าทั้งสิ้นเจ็ดล้านกว่าบาท
แล้วก็มีเงินสดด้วยนะที่เอามาจากเคาน์เตอร์ของพนักงานนะครับ
โดยตำรวจภูทรเมืองระยองเปิดเผยครับว่า
ขณะนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสอง
ตามจับคนร้ายทั้งสองคนได้แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา
ที่ทั้งคู่จะเดินทางผ่านชายแดนหลบหนีออกนอกประเทศ
ล่าสุดตำรวจก็เร่งคุมตัวมายังตำรวจภูทรภาคสอง
เพื่อขออนุมัติออกหมายจับแล้วก็จะเตรียมแถลงข่าวในวันนี้นะครับ
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกดำรงอ้วนสูงเนิน
ภูมิกับการสนขออภัยสพเมืองระยอง

เริ่มจากเบาะแสรถยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วครับ
ซึ่งก่อนลงมือคนร้ายยังใช้ทะเบียนรถเป็นป้ายปกติ
แต่ช่วงที่ขับเข้าไปในห้างได้เปลี่ยนเป็นทะเบียนป้ายแดง

ตำรวจจึงตรวจสอบจนพบว่านี่แหละเจ้าของรถตัวจริง
และทราบว่าเจ้าของรถได้ให้นายประเสริฐยืมรถไป
แล้วก็ล่าสุดเจ้าของรถตัวจริงได้หนีออกนอกพื้นที่
เพื่อไปหลบซ่อนที่จังหวัดขอนแก่นแล้วด้วยครับ
จากการตรวจสอบประวัติคนร้ายทั้งสองคน
ยังพบว่านายปรเมฆเป็นผู้ต้องหา
หนีหมายสารคดียักยอกทรัพย์ในจังหวัดระยอง

ในพื้นที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยา
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก่อนจะถูกออกหมายจับ
แล้วก็ถูกจับได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
แล้วก็พ้นโทษมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ยังเคยมีประวัติก่อคดีในอีกหลายท้องที่
มาก่อคดีการชิงทองในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจเพราะว่ามีการเอาอาวุธสงคราม
เข้ามาในการชิงทองด้วยนะฮะ